มีนาคมจนถึงประมาณเดือนกันยายน

แปลว่าเชนจะต้องมีโครงการล้อน
หรือทำอะไรใหญ่ประมาณเดือนเมษาพฤษภา

ฟันทุ่งเพราะดาวพฤษฎีเดินหน้า

นี่ขนาดคุณมีสินแสอยู่ที่บ้านคุณ
คุณมีหมอดูอยู่รอบตัวทำไมครั้งนี้คุณอึ้ง
โปรเจกต์ใหม่วางแผนเริ่มวันที่หนึ่งเมษายน

ราศีไหนในช่วงนี้มีโอกาสดวงรับทรัพย์ก้อนโต

ราศีหนึ่งสิงห์นะ

ห่วงเวลาประมาณสิบสองมีนาคม
จนถึงวันที่ห้ากันยายน
ดาวพระรหัสบดีจะโคจรเข้ามาสู่เรือนการเงินย้อนหลังกลับมา
แปลว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่ปรารถนาว่าจะได้ว่าจะได้และไม่ได้

ชาวราศีกันที่มีโอกาสเคยได้เงินแล้วนั้นก่อนหน้านี้
ก็จะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในเวลาประมาณเดือนมีนาจนถึงเดือนกันยา

ชาวราศีตุลก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ประมาณหลังหกกันยายนไปแล้ว
ก็คืออีกช่วงหนึ่งยาวไปจนถึงปลายปี
เพราะฉะนั้นโอกาสได้เงินอย่างนี้จะเกิดขึ้นชัดเจนกับสามราศีนี้

ถ้างั้นขอคุยเรื่องความรักได้ไหมคะ เป็นคนที่แบบ เก่งฉลาดทำงานเก่งสู้ลุย ได้ครับ
แต่ความรักเห็นบอกอกหักตลอด
ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ไม่สมหวังเลยคือคบก็เลิกคบก็เลิก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่มีเหตุผลเหมือนภรรยาเนี่ยอันนี้ได้
ตอนนั้นบริหารคลินิกแล้วก็เอางบการตลาดเนี่ยไปสปอนเซอร์เวทีนางงามเขา
แล้วก็ใช้ contact เอามาออกงานเอามาอย่างเงี้ยจนแบบว่า

พูดคุยกันจนแบบว่าถูกใจแล้วก็สานต่อมาเรื่อยๆ

น่าจะเป็นเรื่องอะอย่างแรกคือบ้านเดียวกันเป็นคนนครปฐมเหมือนกัน อ่า
ใช่ สวัสดีฮะวันนี้มาด้วยนี่ เคยเจอกันไหมล่ะก่อนหน้านั้นอะ
ไม่เคยเจอกันนะคะไปเจอกัน ที่งานเลย ใช่ค่ะ เพิ่งมาเจอ กันในใน งาน อ๋อ

แล้วก็เอ่อเหมือนเป็นคนเรียบร้อยนะแล้วก็ไม่คือไม่ไม่ไม่ไม่แบบผู้หญิงจ๋าจนแบบว่าเอ้ยช้อปปิ้งนู่นนี่อะไรเงี้ยไม่มี

อ๋อเหรอ เออคือไม่รู้ตัวมาก่อน
ดูดิคนเราจะเป็นคู่กันนะนะ
แล้วก็เหมือนพอเราวันที่เราลาออกจากทุกอย่าง

เรารู้สึกว่าชีวิตเราต้องเปลี่ยนแหละ เปลี่ยน อืม
เปลี่ยนไปในทางที่สามารถรองรับอนาคตได้
การมีครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ที่เกษียณได้
เราก็ตัดสินใจว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจ
วันที่จะเริ่มทำเนี่ยช่วงที่จีบเขาเนี่ยยังขายแบบสำรองอยู่
เขาก็มาช่วยแพ็คนะช่วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีจุดหนึ่งเราก็ถามว่าชื่อชื่อน้องเจมส์เจมส์
เนี่ยเอ่อเขาเรียกเขานะเขาว่าจะเปิดธุรกิจแหละ
จะทำกับเขาไหมเออแล้วก็บอกว่าทำ
แล้วบอกเอ้ยแต่ทำทำในความหมายของของผมเนี่ย
คือทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่ใช่ทำแบบว่า

เออคือเขาเรียนจบพอดีเขาเรียนจบ

วันแรกสิ่งที่เขามาจีบคุณ

น่าสนใจนะมาทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอกัน เพราะว่าเขาป่วยก่อนเข้าโรงพยาบาล
มาเจอกันจริงๆอีกทีหนึ่งก็คือไปดูหนังรอบพิเศษ
ตอนนั้นคุณใช้วิธีการดูหนังยังไงฮะการพาแฟนคุณไปดูหนังก็
บังเอิญด้วยหน้าที่การงานเราสปอนเซอร์โรงภาพยนตร์ ที่หนึ่งอยู่นะครับ
ค่ายหนึ่งแล้วเขาก็จะส่งเหมือน ตั๋วหนังเนี่ยมาให้ผู้บริหารทุกเดือน ตั๋ว
โอ้โรแมนติกมาก

คุณต้องไปจีบกันไปนั่งดูหนังสงครามหุ่นยนต์
แต่ว่าตอนนั้นคือเราเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเป็นเรื่องอะไร ก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย เพลินๆ ไป
แสดงว่าคุณคุณเจอกับเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังขอโทษนะยังไม่มีเงิน
แต่ว่าจริงๆแล้วคือตัวหนูเองหนูไม่ทราบเรื่องการเงินของเขามาก่อนนะคะ
รู้แค่ว่าเอ้ยนักแสดงคนนี้ทำไมขยันจังเลย
ไม่รู้ว่าจริงๆที่ขยันเป็นเพราะว่ามีปัญหาทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ย

ตอนแรกยังไม่ได้บอก แต่ว่าพอพอเริ่มเริ่มช่วงที่กำลังจะชวนเขามาทำธุรกิจเนี่ยใช่
คือเหมือนว่ามาช่วยธุรกิจเราเนี่ยก็เริ่มบอกแล้วนะว่าจริงๆมันมี มันมีมันเหมือนเราดับเครื่องชนอะเรามีเงิน
แต่ว่าวันนั้นเราเริ่มเริ่มมีเงินเก็บจากการขายแบบสำรองแล้วเป็นเงินหมุนที่ที่หมุนขึ้นมาได้ประมาณ สี่ห้า ล้านเนี่ย
แล้วบอกว่าเนี่ยเราเก็บมาได้ช่วงครึ่งปีที่ที่รู้จักเขาเนี่ยเราจะทุ่มทั้งชีวิตกับเงินก้อนนี้แล้วนะเออเขาก็เลย
เขาก็เลยอ้าวแล้วคือเงินเก็บเป็นยังไงล่ะก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่าจริงๆเรามีเรื่องแบบนี้มาเจอปัญหาอย่างนี้มาอะไรเงี้ย ครับก็อืม

ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นคือเขา จีบเขาก่อนที่จะเริ่มอามาโดครึ่งปี อ๋ อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนร่วม หัวจมท้ายด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมทุกข์ร่วมสุข
จนถึงบอกว่าเป็นสินสอดเนี่ยก็คือ ทำด้วยกันมามันเลยไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ไม่ต้องให้เขา ทำด้วยกัน
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่เห็นจะรวยเลยอะไรคือตัดสินใจที่ว่าเฮ้ย ฉันยอมใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ดีกว่า
คือจริงๆเขาเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะก็รู้สึกว่ามีมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เขาพยายามตามจีบเรา
แล้วก็พยายามทำให้เราซึ่งเขาไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เออก็น่าจะเปิดใจลองคุยกับผู้ชายคนนี้ดู
แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เขาเริ่มแบบ เล่าประวัติส่วนตัวว่าเคยผ่านอะไรมาบ้างอะค่ะมันมันไม่ได้ว่าเป็นเป็นความแบบเอ้ยสมเพชจังเลยไม่มีตังค์นะ
แต่รู้สึกว่าเป็นความเห็นใจมากกว่าที่ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงแบบผ่านอะไรมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าวันเนี้ยเขาสู้นะอะไรอย่างเงี้ย
ดวงคู่นี้เป็นยังไงบ้างฮะ เอาความตรงๆเป็นโหนต้องตรง ตรงตรง จะได้แก้ทัน
คนเราเมื่ออยู่พร้อมต้องจิต คิดแต่งงานตามประเพณีอย่างถูกต้อง แล้วก็มีดวงจิตคิดผูกคนทั้งสอง
ไว้ด้วยพุทธธรรม ไว้ด้วยการนำไปทำบุญเกื้อกูลต่อกัน
เออ ไอ้ดวงที่ว่าเนี่ย
จะเป็นดวงแตกดวงมีปัญหาหมอที่ไหนมันจะว่าก็ช่างมัน
เนี่ย เพราะว่าเราเราต้องต้องกังวลนะดวงนี้มันดวงแตก
ใครเห็นบอกว่าดวงนี้ดวงแตกเนี่ยแค่นี้คำเดียวเนี่ยเป็น
มันเป็นคำพิพากษาชีวิตคนมากมายนะเชน
เพราะฉะนั้น ดวงนี้เป็นคนดวงแตกก็ต้องรู้ไว้ว่ามันมีจุดเปราะหลายประการที่จะนำมาสู่ปัญหาขอให้เปิดอกเปิดใจพูดคุยและให้เข้าใจกัน ว่าวันหนึ่งจะมีเหตุมีปัญหา ครับ
อะไรที่เกิดขึ้นและที่เริ่มต้นเรียนรู้นะถูกต้องแล้วเริ่มต้นเรียนรู้ที่จะรักอย่างเป็นคนเข้าใจกันเพราะว่า
ความรักใดที่มันเริ่มต้นแล้วเหนื่อยนะมันไม่ใช่หรอก
มันเป็นของลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งอารมณ์และกายรูป
ตามที่ตัวเองจะต้องสนองตัญหา
แต่ถ้าเกิดมันรู้สึกก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเข้าใจกันเลย

เราช่วยกันทำมาหากินนานแค่ไหนถึงตัดสินใจแต่งงาน
ก็ประมาณ เอ่อสองปีงานครบรอบสองปีพอดี

ใช่เป็นวันที่แถลงข่าวครบรอบสองปียอดพ้นสามร้อยล้านแรก
แล้วต้องระวังอีกนะเพราะเชนเนี่ยมันต้องมีคน

เรานี่แหละมันจะต้องมีคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย
คืออย่างนี้พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซาน
ดวนนี้เคยในหลายสถานหลายชาติหลายภพที่ผ่านมา
เคยมีคนเคยร่วมบุญร่วมชาติร่วมพบและจะมาประสบเจอกันในชาตินี้
แล้วก็จะบอกว่าถึงพี่เชนจะมีเมียแล้ว
หนูให้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวได้ไม่เป็นไร

พูดให้เจมส์กลัว

อย่าไปหวั่นไหวมีเพชรเม็ดงามอยู่กลางใจ

เออ ไม่ต้องห่วงนะ

ก็จริงๆก็ ทำธุรกิจมาก็สักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าก็ตั้งใจทำแล้วก็เต็มที่
อยากจะรู้ว่าจะได้แบบพักจริง ๆ แล้วได้เที่ยวเมื่อไหร่อะคะ
อยากเที่ยวแล้ว ยังไม่มีโอกาสเที่ยวกันเลย

จากสตรีนี้ไม่ใช่ถามดวงดังที่ว่า

แต่เรียกร้องขอเวลา

จะให้พาเธอไปนั้นเมื่อใด จงรีบบอก จงรีบบอกเถิดเชนธนาเอ๋ยนี่ไปฮันนีมูนแล้วยัง เจ้าครับ
แผนไว้เดือนเก้า เพราะว่าอย่างที่บอก ไกลไป นี่ฉันไม่ได้แต่งนะฉันไปเที่ยวกันทุกเดือนเลย ไอ้หนูจริงอย่างที่อาจารย์ว่าหรือไม่
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงเลยแต่กำลังจะขอเวลาจากพี่เชนว่า
ไปเที่ยวกัน ใช่ เจมส์อยากไปไหนเจมส์อยากไปไหน
ก็จริงๆ พี่เชนเขาก็มี plan อยู่อะค่ะว่าจะพาไปเที่ยว

คำว่าเนื้อคู่แปลว่าถ้าเกิดคุณยังโสดอยู่เนี่ย

ในการที่จะสื่อสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง
แบบไม่หลงเนี่ยนั่นแปลว่าใช่แน่นอน

ราศีตุล ราศีมีน
แปลว่าคนที่เกิดในราศีกันราศีมีน
มีโอกาสจะสมหวังในความรักเจอคู่แท้
ร่วมสุขร่วมทุกข์และสืบไป
ส่วนจะยืดยาวแค่ไหนขึ้นอยู่กับคุณสองคน

มีโอกาสจะเจอคู่แท้คู่รักคู่ร่วมชีวิต
ส่วนจะไปได้ไกลแค่ไหนคุณก็ต้องลิขิตเอาเอง

ต้องผ่านความเป็นความตายมาแล้วด้วยซ้ำไป
คุณเคยเจออุบัติเหตุหรือเจออะไรแรงบ้างไหมฮะ

แล้วก็เป็นดาราคนแรก

พ่อแม่เนี่ยมาเยี่ยมเนี่ยยืนร้องไห้เลยแบบ
เข้าไม่ได้มีอีแผ่นพลาสติกกั้นอยู่

เป็นพันคนตายไปแล้ว ยี่สิบสามสิบ คน
คือมันไม่มียารักษา ใจเราก็ ใช่แล้วไอ้เราก็ดันคณิตศาสตร์ยังไงตายแล้วเป็นพันคนตายยี่สิบ
ใช่แล้วแล้วเข้านานมากตอนนั้นเข้าเป็นอาทิตย์เลย ใช่ครับ ปีสองพันเก้า แต่ก็รอดมาแล้วนะ อันนั้น ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว ดวง เป็นยังไงบ้าง ดวงอุบัติเหตุดวงอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ ดาวอายุเนี่ยไม่ได้เสียแต่ว่ามันมี

นานไปเมื่ออายุมากไปมันจะมีโรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับอายุที่เกี่ยวกับหัวใจและระบบปอด
แปลว่าก็ตรวจร่างกาย check up ใหญ่ ทุกปี
แหละ หัวใจกับปอดเป็นเรื่องสำคัญต้อง เป็นทุกที อันนั้นไม่ห่วงหรอกฉันห่วงเรื่องลูก

อยากมีกี่คน ในในใจ เขามีสองคน

ตอนแรกคิดเอาไว้ว่าไม่สามคนก็ห้าคนอะไรอย่าง

โอ้โหมันขึ้นอยู่กับความต้องการเขาไหมอะ
แต่ในพอดีพอดีเนี่ยปุตตะกระดุมพระเนี่ย
มันมีแล้วมันเกื้อกูลต่อเงินมันสองคน

ก็แล้วแต่เรื่องนี้มันเป็นความพึงพอใจของบิดามารดาเขา

ก็คือทุกวันนี้ยังมีแผนใหญ่ในชีวิต

ขยายทุนทำธุรกิจไปเรื่อยๆ แล้ว ก็จะเริ่จนถึง

ตอนนี้ไป deadline ไว้ที่ประมาณอายุ สี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบสอง นั่นแหละ
แล้วเราก็จะเริ่มเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแลภาพรวมแล้ว
ก็จะเอาเวลาอาจจะไปต่างจังหวัดไปเป็นครูไปสอนเด็กนักเรียน

ยังอยู่ครับยังคุยกับน้องเจมส์อยู่เลยว่าคงต้องไปแหละ ยังอยู่เออเออ
แล้วเดี๋ยวอาจจะแบบเอ้ยเปิดเนสเซอรี่เล็กๆให้เขาเขาเพราะเขาก็รักเด็กเหมือนกัน
เจมส์เหรอเออมีอะไรอยากถาม
ครับเป็นห่วงเรื่องธุรกิจมากกว่า
เช่นอย่างนี้นะบอกตรงว่าตัวโครงสร้างธุรกิจ

แต่มันไม่ได้มีโครงสร้างของธุรกิจที่ชัดเจนว่า

มันเป็นธุรกิจแบบเป็นเงาเพราะเป็นราหู
อธิบายไม่ถูกมันคืออะไรเชียน่าจะรู้ดีกว่าอาจารย์
อืม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย

ว่ามันจะต้องบริหารจัดการไงสอง

ของเชนก็ไม่ใช่เป็นดวงที่มีกำลังเป็นแม่ทัพใหญ่
เป็นแต่เพียงที่มีความคิดอันกว้างไกล

เหมือนกับแม่ทัพนายกรองที่ออกศึก
ว่าแม่ทัพเหนือแม่ทัพใต้แม่ทัพตะวันตก

ขอให้จงประธานทรัพย์ให้สำเร็จสมปรารถนา

ดูดวงชะตาดูไม่จุใจอ่านฟันทง
เคครับ ขอบคุณอาจารย์รักมาก ขอบคุณครับ

ฝากข้อคิดหน่อยคนเก่งดวงมหาเศรษฐีแบบนี้
ก็จริงแล้วยุคผมเนี่ย

หรือว่าอยากได้เงินล้านเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด
ไม่ใช่ว่าไปดูคนนี้แป๊บเดียวร้อยล้านอายุน้อย
มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นทุกคนมีมีเรื่องราวกันหมด

เพราะว่าถ้าล้มแล้วเนี่ยบางทีมันลุกยากเหลือเกินนะ
ลองใช้ประสบการณ์ดีแล้วก็ไต่ตองดี
หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีประสบการณ์ก่อนที่จะทำอะไรใหญ่ๆ

ใช่อยากให้มีสตินิดนึงเพราะว่าวันที่ผมอยากตาย
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเออมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
แต่ว่าวันนี้ก็คงได้แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆว่า

นอกจากใช้สติแล้วต้องมีกำลังใจด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่า ไม่มี คนที่ประสบความสำเร็จไหน
ที่ไม่เคยผ่านความล้มเหลว
ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ
อย่ากลัวที่จะผิด อย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าเห็นเชนมาก็จะเห็นพัฒนาการทุกช่วงของเขา

เขาเป็นมองที่ไกลจนแบบว่า เรามองไม่ถึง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

แขกรับเชิญของเราวันนี้อาจจะมีอายุน้อยสักหน่อย

อุ้ย
ปันเนี่ยเขาเกิดในวันที่พระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่ร่วมองศากันนะ

พระจันทร์มหาอุดนั้นเด่นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ราศี
ใครได้ยินปันปันด่าปันปันว่า

บ้านหนูจะไม่มีการแบบรักนะ

ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบขนาดนั้นซื้อของอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง งั้น

เรียนรู้อารมณ์ที่เกิดจากรักอันบริสุทธิ์

หนูร้องไห้เลยตอนที่หนูเป็นข่าวคือ
คือพ่อแม่คือคนที่มีบุญที่สุดในชีวิตเรา
เป้าหมายของชีวิตเราคือทำให้พ่อแม่มีความสุขใช่ไหม